ถูกตำรวจปรับรามยาเสพติดจับกลุ่มตัว

กลุ่มได้ที่บริเวณด่านเอ็กซเรย์ยาเสพติดแม่พริกทางหลวงหมายเลขหนึ่งขาล่องอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยว่า
จากการสืบสวนและสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ซื้อรถบรรทุกจากจังหวัดกำแพงเพชร
ไปรับยาเสพติดที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงบราย
โดยซุกซ่อนยาบ้าไว้ในถังพลาสติกสองร้อยลิตรจำนวนสามถัง
ส่วนถังที่เหลือจำนวนมากนั้นบรรจุผลิตผลทางการเกษตรนะครับ
โดยเปลี่ยนมาใช้ถนนสายหลักแทนสายรอง
แล้วก็จะเปลี่ยนรถที่จังหวัดตากเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
พร้อมอ้างว่าลักลอบขนยาเสพติดมาแล้วสองครั้ง
ด้านพลตำรวจตรีธนัยอภิชาติเสนีครับเป็นผู้บังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
ระบุว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของเครือข่ายกลุ่มว้าใต้
และขบวนการยาเสพติดมีการเปลี่ยนรูปแบบไปใช้รถขนาดใหญ่ซึ่งตรวจสอบได้ยาก
แต่ขอให้มั่นใจว่าตำรวจนั้นได้ตั้งด่านที่มีอุปกรณ์ทันสมัย
ในการตรวจจับยาเสพติดทุกเส้นทางโดยเฉพาะจากภาคเหนือเข้ามา
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ที่ร่วมก่อเหตุต่อไป
สำหรับสถิติผลการจับกลุ่มคดียาเสพติดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ปัจจุบัน
จับกลุ่มได้ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบแปด คดียึดยาบ้าได้กว่า หนึ่งร้อย ล้านเม็ด